ท่านนายกรัฐมนตรีและคอรมอ
เดินทางไปงานสวดพระอภิษฐรรมศพ
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูจากเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัว
ลำพูแล้วก็มีการปลอบใจบรรดาญาติของผู้สูญเสียด้วยนะครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะครับ
เดินทางไปที่วัดเทพมงคลพิชัยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
เพื่อไปมอบเงินเยียวยาช่วยเหลือให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
รายละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
เดี๋ยวผมจะให้ฟังท่านนายกให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตกันครับ
นะจ๊ะ รัฐบาลก็จะดูแลนะผมเทพดูแล จากนี้ไปแล้วจะมีวิกฤตอะไรเป็นอะไรก็จะกระทรวง นะจ๊ะนะ ดูแลสุขภาพจิตต่างๆให้ดีของเรานะจ๊ะ ช่วยกันเป็นกำลังใจทุกคนเลยนะคนทั้งประเทศ ก็เป็นอะไรกับเราเหมือนกันนะจ๊ะนะ ต่อจากวัดเทพมงคลพิชัยครับท่านนายกเนี่ยไปร่วมเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมศพที่วัดราชสามัคคีอำเภอนากลาง
ซึ่งเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองนะครับ
โดยทางสำนักงานวัฒนธรรมได้นิมนต์พระจากพระอารามหลวงในพื้นที่หนองคายอุดรธานีและหนองบัวลำพูมาเป็นผู้นำสวด
โดยเป็นพระพิธีธรรมหลวงครับสวดในทำนองหลวงซึ่งจะสวดเฉพาะพิธีศพที่ได้รับพระบรมราชานุเคราะห์เท่านั้นด้วยครับ
ก่อนการสวดพระอภิธรรมท่านนายกเข้าไปพูดคุยกับญาติผู้เสียชีวิตทั้ง สิบเก้า ราย ที่ตั้งสวดอยู่ที่วัดราชสามัคคีแล้วก็ให้กำลังใจกับญาติทุกคน
ช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนายกจับไหล่ของหนึ่งในผู้สูญเสีย และปลอบใจด้วยครับ ค่ะ

เดินทางไปเป็นประธานสวดพระอภิธรรมที่วัดศรีอุทัยและวัดเทพมงคลครับ
คุณผู้ชมฮะร่างของผู้เสียชีวิตทั้งหมดจะมีการพระราชทานเพลิงศพวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมก็คือวันพรุ่งนี้
โดยที่วัดราชสามัคคีจะมีการชาปนกิจบนเชิงตะกอนสิบแปดท่านนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งท่านทางญาติจะนำไปประกอบพิธีที่วัดอื่นครับ
ส่วนที่วัดศรีอุทัยจะมีการชาปนกิจด้วยเตาเผาไฟฟ้าเคลื่อนที่
ซึ่งมีผู้มีจิตอาสาท่านหนึ่งจะนำมาติดตั้งให้ ในวันชาปนกิจโดยเท่ากับจำนวนผู้เสียชีวิตครับเยอะมากจริงๆ
คุณผู้ชมครับอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสห้ารายที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอุดรธานีและโรงพยาบาลหนองบัวลำพู เป็นที่ เป็นที่น่าดีใจ ทุกคนพ้นขีดอันตรายแล้วฮะ ค่ะ อืม
ตัดเมื่อวานนี้ฟื้นตัวนะครับฟื้นตัวรู้สึกตัวขยับตัวได้มากขึ้น ก็ผลจากการผ่าตัดก็เป็นที่น่าพอใจ ส่วนผู้ป่วยอีกสองรายนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ก็มีอาการดีขึ้นขยับตัวได้มากขึ้นสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจนะฮะ สามารถหายใจได้เอง ผู้ป่วยอีกรายมีอาการดีขึ้นขยับตัวรับรู้นะฮะหายใจเองได้ แล้วก็ทั้งคู่จะถูกย้ายไปอยู่ห้องพิเศษ

นะครับรักษาตัวอยู่ที่เดียวกันเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็เล่าบอกว่า คุณหมอเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องผ่ากะโหลกของน้องออกเนื่องจากน้องมีอาการสมองบวมครับ โดยตัดเอาส่วนกะโหลกออกไปสามนิ้วเพื่อให้มันเกิดการคลายตัว ล่าสุดน้องรู้สึกตัวดีแล้วนะครับรู้สึกสงสารลูกคุณแม่บอก ก็ได้รับกำลังใจจากคนทั่วปค่ะ ระเทศแล้วก็เธอมั่นใจในการรักษาของคุณหมอด้วยซึ่งคุณหมอบอกว่าน้อง

แล้วก็เตรียมจะถอดอีกหนึ่งรายนะครับนั่นคืออาการดีขึ้นแล้ว อีกหนึ่งรายอยู่ในห้องพิเศษก็ถือว่าอาการดีขึ้นเช่นเดียวกัน
คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยนะฮะ
ระบุว่าขณะนี้เนี่ยผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งห้า ห้ารายเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ต้องอยู่ดูแลอย่างใกล้ชิดหลายคนต้องฟื้นฟูทำกายภาพบำบัดส่วนครอบครัวของผู้สูญเสียได้ส่งเจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิตนะครับไปประกบเลยหนึ่งคนต่อหนึ่งครอบครัว ถ้าหากคนไหนประเมินดูแล้ว ต้องส่งรักษา ก็ให้ดำเนินการทันทครับ อืม ค่ะ อืมค่ะีฮะอืม